เหตุการณ์ต่อไปนี้คนรักหมาอย่างผมทนดูไม่ได้

ตำรวจให้ไปจับหลานชายตัวเอง

ดันไปชื่อเหมือนผมด้วยชื่อก๊อฟเหมือนกัน
ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่ง
หมู่บ้านโนนแสวงตำบลนาม่วงอำเภอประจันทร์

ผู้ชายคนนี้ถือมีดพระยาวใช่

กระแดวกระแดวส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด
ต่อหน้าเด็กหลานตัวเองด้วยซ้ำต่อหน้าผู้ใหญ่คือเป็นป้าของเขาเองแล้วเป็นเจ้าของหมา
แล้วก็ให้ชาวเน็ตเนี่ยช่วยกันตามหานะฮะชาวเน็ตก็โอ้โหสาบแช่งกันเยอะคุณผู้ชมครับ
เย็นเมื่อวานนะครับนางพิษสร้อยจิตอายุห้าสิบสามปีเจ้าของหมาแล้วก็เป็นป้าของคนก่อเหตุนะครับ
เข้าไปแจ้งความที่สพประจักษ์ศิลปาคมแล้วแล้วก็เอาคลิปนี้ให้ตำรวจเป็นหลักฐานนะฮะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุ ก็ยัง นอกจากเอามีดฟันแล้วก็เอาท่อเหล็กท่อแป๊บเนี่ยฟาดหัวมันจนตายนะครับ
นางพีชบอกว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครหลานฉันเองชื่อว่าประหยัดนะชื่อเล่นชื่อก๊อฟอายุยี่สิบสี่ปีนะบ้านอยู่ติดกันเลยนะฮะ
ส่วนหมาเนี่ยมันชื่อเจ้าด่างก็เป็นหมาพันธ์ไทยตัวผู้มันก็วิ่งเล่นเป็นประจำ
สาเหตุเพราะอะไรหลานเสพยาบ้าครับเสพจนประสาทหลอนชอบเดินไปเดินมาพูดคนเดียว
ล่าสุดก็หลอนจนมาฆ่าเจ้าด่างตายนะฮะทีนี้แม่ของผู้ก่อเหตุก็เป็นพี่สาวของเจ้าของหมานี่แหละครับ นะ ค่ะ
ก็เดินทางมาที่โรงพักพร้อมกับโทรศัพท์ติดต่อลูกชายมาหาตำรวจเถอะลูกเอ้ยมอบตัวซะ
ต่อมาในก๊อฟก็มาครับขี่รถจักรยานยนต์มาถึงโรงพักเองครับเดี๋ยวเห็นภาพนะฮะ
นี่มาแล้วนะฮะตำรวจก็คุมตัวไปติดตามไปมีของกลางมีมีดพระมีท่อเหล็กที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็แจ้งข้อหาทารุณกรรมสัตว์ไปแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ด้วยแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีรวมทั้งตรวจสอบหาสารเสพติดด้วย
เพราะว่าญาติพี่น้องก็บอกว่าเขาเสพยาบ้าจนคุ้มครั่งประสาทร้อนไปนะครับ